ที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เคยมีแฟนแต่หลังจากนั้นพอเลิกกันไปแล้วจะไปของง้อคืนดี
ช็อตนี้แหละเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่คืนดีด้วยแถมหลบหน้าด้วย
โมโหค่ะได้ปืนลูกซองไปยิงขู่เขาเลย
เขาใช้คำว่ายิงขู่ดิฉันพูดตามเพราะว่าเขาให้การแบบนี้

ใช่ค่ะเอาเป็นดิฉันดิฉันก็ไม่คืนดีกับคุณนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะลูกซองอันนี้ โดนไปสองนัดโอ้ย สาหัสนะคะ
ฝ่ายหญิงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะตอนนี้แล้วไปยิงเขาที่ทำงาน
เขาทำงานอยู่ที่โชว์รูมอะค่ะแล้วก่อนหน้านี้เคยไปยิงขู่ที่บ้านมาด้วยอีกครั้งนึง
อันนี้เป็นนาทีเมื่อสักครู่นี้เป็นนาทีที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงรายไปจับกุมผู้ชายที่มีพฤติกรรมแบบที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสักครู่
ชื่อว่านายวรศักดิ์อะทะวงศาก่อเหตุเสร็จไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงรายค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองเชียงราย ไปจับกลุ่ม เอาเบื้องต้นก่อนถามว่าไปยิงเขาทำไมเขาเป็นอดีตแฟนเนี่ยเขาบอกว่าก็บันดาลโทสะและลงมือก่อเหตุ เพราะว่าไม่ยอมขอคืนดีไม่ยอมคืนดีด้วย หลังจากที่ไปง้อไปงอนอยู่นี่นะคะ
ถามว่าไปยิงเขาเลยเหรอจะฆ่าเขาให้ตายเหรอบอกไม่มีเจตนาฆ่าให้ตายเป็นการยิงข่มขู่ยิงไปสองนัด เอาไปถามแม่และพ่อของผู้หญิงที่ถูกยิงนะคะผู้หญิงที่ถูกยิงชื่อว่านางสาวชนันทิดาค่ะ
คุณแม่บอกว่าคุณพ่อบอกว่าดีใจนะที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวลูกเขยอดีตลูกเขยรายนี้ได้ ลูกเขยรายนี้ที่ก่อเหตุไปน่าจะเกิดจากความหึงหวงความหวาดระแวงกลัวว่าลูกสาวเนี่ยจะไปมีคนอื่นเห็นเวลาลูกสาวกลับบ้านช้าโทรตามตลอดและแถมเวลาอยู่ด้วยกันก็เสียงดังอะค่ะพูดจาผงผางข้างบ้านเขาบอกทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันไม่พอตบตีกันก็มีหลังจากนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดส่วนตัวเองขออโหสิกรรมค่ะให้เลิกลากันไปไม่อยากให้มีเรื่องโกรธเคืองติดค้างกันอีกเนี่ยแน่ๆเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพไปง้อขอคืนดีอดีตแฟนอยู่หน้าโชว์รูมอะค่ะแล้วไปยิงเขาแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้คุณพ่อค่ะพาทีมข่าวของเราไปดูบ้านแล้วก็เล่าเหตุการณ์ย้อนไปบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนายวรศักดิ์
เหตุที่บ้านก่อนนะก่อนที่จะไปยิงแฟนสาวอดีตแฟนสาวที่ที่ทำงาน ตอนนั้นมาตั้งเกือบเที่ยงคืนโทรศัพท์มาก่อนค่ะโทรมาเข้าเครื่องของคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะมาฆ่าล้างครัวเลยพ่อตกใจมากค่ะวางสายปุ๊บ บอกให้คุณแม่รีบหนีไปเลย
หนีไปอยู่คนละทิศคนละทางหลังจากนั้นนายวรศักดิ์บุกเข้ามาในบ้านจริงๆค่ะเปิดประตูห้องนอนมาแล้วก็ใช้ปืนยิงไปที่เตียงหนึ่งนัดกระสุนทะลุไปโดนฝาบ้านและยิงไปที่ข้างหน้าต่างอีกหนึ่งนัดช่วงนั้นเพื่อนบ้านก็ได้ยินเสียงปืนก็เลยตะโกนบอกใจเย็นๆใจเย็นๆเขาตะโกนข้ามบ้านมานะคะ ไม่เย็นแล้วค่ะยิงปืนสวนใส่เพื่อนบ้านอีกเพื่อนบ้านก็ตกใจแล้วค่ะทีนี้ช่วงเวลาที่เกิดเหตุลูกสาวอยู่ในบ้านด้วยนะอดีตแฟนอยู่ในบ้านด้วยใช้ช่วงเวลานั้น
แหละที่เขากำลังโตเถียงกับเพื่อนบ้าน กระดกกระโจนออกมาจากหน้าต่างวิ่งหนีออกไปได้นะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นครอบครัวของตนก็ไปหลบซ่อนตัวค่ะ
กลัวนายวิรสักย้อนกลับมาทำร้ายแต่ก็ไม่คิดว่าจะบุกไปยิงลูกสาวถึงที่ทำงานนะคะ
ทราบข่าวช่วงเที่ยงที่ผ่านมาว่าตำรวจควบคุมตัวได้ก็รู้สึกโล่งใจสบายใจขึ้น
แต่สิ่งที่กลัวตามมาถ้าสมมุติว่าเขาออกมาจากคุกอีกเขากลัวค่ะ
กลัวว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายทั้งครอบครัวอีกค่ะ